คุณผู้ชมฮะตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่อบตกันหน่อยนะฮะ

ชาวบ้านสุดทนเลยก็เลยต้องยกมือถือขึ้นมาแอบถ่ายไว้หน่อย

คือเขาสังสรรค์กันในวงเล่า

เซ็นเอกสารราชการในวงเล่ากันเลยนะฮะ

โอ้โหเพลงนี้สนุกสนานเลยนะคุณนะ
เข้าร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดน่านผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่านนะครับ

กับพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่อบตกลุ่มหนึ่ง

ชาวบ้านไม่ขอเปิดเผยตัวตนเล่ากับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้นวันที่ห้ากรกฎา
ตอนประมาณสายสิบโมงครึ่งเอง

นายกอบต ปลัดอบต หัวหน้าปลัดอบต. อืมค่ะ
นักวิเคราะห์นโยบายของอบตนะครับ
แล้วก็รวมทั้งหมดห้าคน
รวมตัวกันกินเลี้ยงสังสรรค์และมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
คุณผู้ชมฮะแล้วในวันที่ห้ากรกฎาคมเป็นวันอะไรฮะ
วันพุธกลางสัปดาห์เลย

ใช่ คุณใช่ไหมไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม

ดังนั้นใช้เวลาราชการสิบโมงครึ่งมาทำอะไรฮะ

ไม่แล้วเขาบอกว่ากินกันตั้งแต่ ตอนบ่ายเลยเหรอ?
กินกันถึงช่วงบ่ายบ่ายสามโมงเย็นนะฮะ

ต้องนำเอกสารราชการมาให้พวกท่านเนี่ยฮะ
เซ็นถึงที่ร้านอาหารเซ็นถึงในวงเล่า

งงนี่มันเวลาราชการคุณออกมาเลี้ยงสังสรรค์กัน
ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าพบพฤติกรรมแบบนี้บ่อยมาก
ชาวบ้านในพื้นที่เอือมระอาทนไม่ไหว
เพราะมาดื่มเหล้ามาเมายากันในเวลาราชการ
มีการนำรถยนต์ราชการมาใช้ในเรื่องส่วนตัวนะครับ
เรื่องต้นเรื่องทั้งหมดได้ถูกส่งไปให้กับศูนย์ดำรง

ต้องตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน
ผู้สื่อข่าวของเรานะก็อยากให้ความเป็นธรรมกับฝั่งที่เขาถูกพาดพิงด้วยนะคุณ
ไม่ว่าเป็นนายกอบตประหลัดอบตหัวหน้าสำนักงานอบต.
นักวิเคราะห์นโยบายอบตและเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอ
ทั้งห้าคนนี้อยากให้ชี้แจงหน่อย
เราก็เดินทางไปยังอบตแล้วนะครับ
แต่ยังไม่รับการชี้แจงแต่อย่างใดถ้ามีความคืบหน้า
รวมถึงเรื่องที่คณะกรรมการเขาจะต้องมีการตรวจสอบ
เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะ
อย่างนี้ใครไปติดต่อราชการที่อบตไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เลย
ไม่แต่เดี๋ยวก็รอเขามาชี้แจงก่อนก็ได้เนอะ
ชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีก็ได้นะคะว่าตกลงเอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ